ข้าวกำลังออกรวงแต่เจอฝนอย่างนี้คงต้องเร่งเก็บเกี่ยวแล้วล่ะคุณผู้ชม
โอ้ยหนาวนี้อย่างนี้ยังคงมีฝนอยู่นะคะคุณผู้ชมต้องจับตาดูให้ดีในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะเช้าเช้าแบบนี้ติดตามสภาพอากาศกัน
จะได้รู้ทันเรื่องของอากาศก่อนที่จะออกไปทำงานกันค่ะหน้าหนาวมาแล้ว
หลายคนก็เฝ้าฝันว่าจะไปท่องเที่ยวให้สบายไร้ฝนไร้กังวล
แต่อยากจะบอกว่าในระยะนี้ยังมีพายุนะคะที่จะมาถึงประเทศไทยอีกสองลูกนะคะ
ลูกแรกคือลูกแรกคือเอตาวค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานี่แหละค่ะ
เกาะตัวบริเวณทะเลจีนใต้อยู่นะคะณขณะนี้และคาดว่าจะขึ้นฝั่งมาที่เวียดนาม
ในช่วงวันที่สิบถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะขณะนี้เป็นโซนร้อนนะคะ
แต่พอขึ้นฝั่งแล้วก็น่าจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชั่นแล้วก็อ่อนกำลังลงไปเป็น
หย่อมความกดอากาศต่ำต่อไปส่งผลต่อไทยเล็กน้อยเท่านั้นล่ะค่ะ
แต่ตอนนี้สิ่งที่ส่งผลมากมากก็คือฝนภาคใต้นะคะต้องเน้นหนักที่ภาคใต้ในเรื่องของฝนค่ะ
เพราะว่าฝนยังคงตกหนักมากบริเวณภาคใต้ตอนล่างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
ส่วนอากาศเย็นค่ะตอนนี้มวลอากาศเย็นจากจีนค่อยแผลลงมาเรื่อย
ทำให้พายุลูกต่างที่จะเข้ามามาในประเทศไทยอ่อนกำลังลง
คือถ้าพายุเจอกับอากาศเย็น อากาศเย็นเนี่ยชนะนะคะ
มันจะทำให้พายุลูกดังกล่าวหรือว่าลูกนั้นเนี่ยสลายตัวลดความรุนแรงลงไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาใจช่วยให้ลมหนาวเนี่ยแผ่ลงมาเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นดูจากโมเดลจำลองอากาศตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าบริเวณตอนบนของประเทศไทยฟ้าโล่งโปร่งดีไม่ค่อยมีฝน
แต่ว่าตอนล่างของประเทศสิคะแถบจังหวัดระนองชุมพรประจวบคีรีขันธ์ไล่ลงไปถึงระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนราธิวาสเนี่ยนะคะฝนตกหนักเลย
ส่วนเอตาวนะคะก็ค่อยๆเคลื่อนขึ้นฝั่งมานี่คือช่วงประมาณสักวันที่สิบพฤศจิกายนเฝ้าระวังละกันเพราะว่าแถบอุบลราชธานีอำ
ระมัดระวังทั้งเรื่องการเดินทางด้วยนะคะบางทีมีหมอกลง
แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพสวมใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นนะคะ
แล้วก็เฝ้าเตือนไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ยอดดอยยอดภูนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังตัวเองเรื่องของสุขภาพ
บางทีการดื่มแอลกอฮอลคลายร้อนก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้อง
ส่วนภาคใต้เองค่ะระยะนี้ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องฝนเป็นห่วงบรรยายกันนะคะ
สำหรับชาวเรือที่ต้องเดินเรือเดินเรือแร่ด้วยความระมัดระวังค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นลมแรงกลางวันแดดร้อน
อุณหภูมิก็ลดต่ำลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
นี่ก็คืออากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้
แต่เตือนไว้ก่อนนะคะว่าเดี๋ยวช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนจะมีพายุอีกลูกนึงมา
เดี๋ยวจับตาดูว่าจะส่งผลต่อไทยมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ตอนนี้ดิฉันขอตัวไปเก็บเกี่ยวข้าวก่อนค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่น้ำจะท่วมมากไปกว่านี้สวัสดีค่ะ